บอลไทยเพื่อคนไทย
ฟังเรื่องราวดีนะครับจากโค้ชซิโก้กันไปแล้วนะครับ
ต่อไปนะฮะจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูอาหารการกินของทัพช้างศึกไทยนะฮะ
ว่าแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนี่ยเขากินอะไรกันบ้างนะครับ
และไปพบบุคคลอีกท่านหนึ่งนะฮะที่เป็นคนกำหนดเลยนะครับว่า
มื้อเช้ากลางวันเย็นเนี่ยทัพช้างศึกไทยเราเนี่ยจะได้ทานอะไรกันบ้าง
บอกท่านผู้ชมได้เลยนะครับว่าถ้าเห็นแล้วเนี่ยหิวแน่นอนครับ
นอกจากแท็กติกของโค้ชและความพร้อมของนักเตะแล้ว
สิ่งสำคัญที่ส่งผลต่อการขับเคลื่อนของกองทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเรา
นั่นก็คือโภชนาการทางด้านอาหารนี่แหละครับ
และวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับผู้ที่อยู่เบื้องหลังของอาหารแต่ละมื้อ

สวัสดีค่ะ สุพิศรานามวงศ์ค่ะ
เป็นแม่ครัวประจำทีมชาติค่ะ ในช่วงที่นักกีฬามาเก็บตัวที่กิเลนวาเล่ค่ะ
สำหรับโภชนาการอาหารทีมชาติแต่ละครั้งนะคะ ส่วนมากแล้วเราเน้นไปที่อาหารห้าหมู่ค่ะ
คือหนึ่งเราจะเน้นต้มผัดแกงทอดคือประเภทของทอดนี่เราก็จะเน้นไม่มันมาก
เน้นเป็นเนื้อสัตว์ที่สร้างกล้ามเนื้อให้กับนักฟุตบอลนะคะ แล้วก็ผลไม้เราก็จะเลือกผลไม้ท้องถิ่นนะคะ
เน้นน้ำที่น้ำตาลน้อยเป็นพวกน้ำสมุนไพรน้ำผลไม้ต่างเนี่ยค่ะ
อย่างวันนี้อย่างวันนี้เมนูวันนี้ก็จะมียำปลาดุกฟู มีแกงเนื้อแบบบ้านๆนะคะแกงเนื้อป่าๆบ้านๆ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว แล้วก็จะมีทอดมันปลากาย คือสลับอะค่ะ มีของทอดของต้ม
พยายามสร้างที่มันมีโปรตีนมีไขมันน้อยที่สุดให้น้อง เพราะว่าเวลาน้องออกกำลังเนาะน้องจะได้วิ่งได้แบบเต็มที่
ส่วนมากจะซื้อกับชาวบ้านท้องถิ่นที่เนี่ยค่ะ ตลาดนัดที่นี่จะมีทุกวันค่ะ เราก็ไปอุดหนุนชาวบ้านบ้าง
ทีมชาติเราชุดนี้รู้สึกว่าน้องๆเขาทาน ทานง่ายค่ะไม่ได้ไม่ไม่ได้เลือกมาก
น้องไม่ได้บอกว่าพี่จะทานอันนั้นอย่างนี้น้องไม่ได้ อันนี้คือข้อห้าม เป็นข้อห้ามบางส่วนที่ที่ทีมเขามีไว้
ก็พยายามเลือกหอยที่มันสดที่สุดอะค่ะ
นักเตะกับสตาฟโค้ชนี่อยู่ที่ประมาณห้าสิบ
ยังเจอมันญี่ปุ่นเนี่ยน้องจะบอกอุ้ยมีมันญี่ปุ่นด้วยมีครับ มีผลไม้มีอะไร
มีนมมีโยเกิร์ตพี่ก็จะบอกเลยว่ามีอันนั้นอันนี้ด้วย
ถึงนักฟุตบอลหนึ่งคนที่แบบว่ามีระเบียบวินัยในการรับประทานมาก
ขอชมเชยน้องคนนี้เลยเขามาทีไรประทับใจน้องทุกที
ตองกวิน เขาแบบว่าเป็นคนที่เลือกทานอาหารได้แบบ
คือพี่ทำอะไรน้องทานได้หมด น้องทานทุกอย่าง
พยายามกินได้ครบถ้วนทุกอย่างเลยแล้วน้องเก่งมาก
ทีมชาติไทยนี่ไม่มีใครแพ้อะไรเลยค่ะ

ใช่จะมีการเลือกเป็นแค่บางอย่างเท่านั้นเอง แล้วเมื่อกี้ที่สืบมาคือมีใครบ้างตังไม่ชอบอะไรนะตัง ตังเหรอคะตังเขาทานได้ทุกอย่างแต่ตัง
จะชอบมากคือชอบทานไก่ ไก่ทอด เนื้อย่างจิ้มแจ่ว หมูย่างจิ้มแจ่วอะไรเงี้ยค่ะ อ่าผัดหอย
ลายเรียบร้อยค่ะ อันเนี้ยไฮไลท์คือทานคู่กับไข่เค็มที่แบบหน้าตาอาหารเสร็จนี้ไข่เค็มมะตูม
ก็เหมือนไข่ดาว จริงๆเราไปดาวก็ได้ แต่น้องที่นี่ชอบทานเป็นไข่ต้ม
ค่ะเนี่ยค่ะไข่เค็มเสร็จแล้ว
เมื่อก่อนพี่ก็ไม่ใช่คนดูฟุตบอลนะคะ แต่พอมาได้สัมผัสน้องๆทีมชาติเราเนี่ย
เอานะยังไงเราก็ต้องเชียร์เขาละ เพราะปกติเราก็เชียร์เขาอยู่แล้ว อ่า
พอเรายิ่งรู้จักเขาเรายิ่งเชียร์เขามากขึ้น พี่ก็อยากรับใช้ชาติเหมือนกัน
แล้วก็เป็นความภูมิใจอย่างหนึ่งที่ได้ทำให้น้องเขาทานแล้วเขามีความสุขกับการกิน
ที่สร้างให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยฮะแข็งแกร่งนะครับ
โดยที่ไม่ต้องไปหาอะไรมาพิเศษเลยนะครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูนะฮะนักบอลของเรานะครับ
มีใครชอบอะไรแบบไหนพิเศษกันบ้าง
ครั้งแรกกับการทำอาหารให้พี่ซิโก้ค่ะ
เป็นความรู้สึกที่ดีใจปนกับตื่นเต้น
แล้วก็มีความเกรงอยู่ในใจนิดว่า
เอ๊ะเราจะทำให้กับทีมชาติเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเราจะทำได้ไหม